ด้วยความศรัทธาของประชาชนจำนวนมากนะครับ
ที่มีต่อวังนาคินหรือป่าคำชะโนดตามความเชื่อในพื้นที่อุดรธานีนะครับ
หลายคนก็มุ่งหน้าไปเพื่อจะไปกราบสักการะ
แล้วก็ไปขอพรจากพื้นที่บริเวณนั้น
ดังนั้นครับที่ผ่านมาป่าคำชโนธนี้
ต้องรองรับผู้คนจำนวนมากทั่วฟ้าทั่วประเทศที่เดินทางไป
คุณผู้ชมครับและผลกระทบที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ
ต้นชะโนธตามธรรมชาติเนี่ยจำนวนเริ่มลดลง
และได้รับผลกระทบอาจจะพังบ้างหรือว่าเสื่อมโทรมบ้างนะครับ
ทำให้ทางหน่วยงานนั้นต้องเริ่มนับจำนวนต้นชะโนดอย่างเป็นทางการ
และบันทึกเป็นสถิติเอาไว้ รวมทั้งอาจจะปิดพื้นที่นี้ชั่วคราว
เพื่อฟื้นฟู ติดตามจากรายงานโดยคุณยุทธยาตุ้มมีครับ
ป่าคำชโนธเนี่ยมันเหลือที่เดียวในในในประเทศไทย

คนมามากขึ้นไปกราบไปไหว้นะไปจุดธูปจุดเทียนคนแห่มา
เขาก็มีการพัฒนาเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวพูดง่าย
คือมีการทำปูนอำนวยความสะดวกมีสิ่งก่อสร้างใหม่ๆเกิดขึ้นมาก
พอสิ่งใหม่ก็สร้างเกิดขึ้นมากก็เป็นเรื่องธรรมดาของการเปลี่ยนแปลง

พอเขาเจอสิ่งใหม่ๆที่ที่ที่เขาไปแทนที่
ปุ๊บเนี่ยจำนวนโฉนดมันก็เลยน้อยลง
ประชาชนจำนวนมากที่หลั่งไหลไปชมป่าคำชโนธ
เริ่มกลายเป็นภาพชินตาของชาวอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
และยิ่งช่วงนี้กลับคึกคักมากขึ้น
เพราะกระแสความเชื่อที่ว่าป่าคำชโนธเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์
ทางขึ้นลงระหว่างเมืองบาดานหรือวังนาคินของพญานาคศรีสุโธกับโลกมนุษย์
คนในท้องถิ่นเห็นความเปลี่ยนแปลงของสภาพพื้นที่ชัดเจน
ครั้งแรกที่ผมเห็นคำชะโนดนะครับ
เป็นพื้นที่ที่ร่มรื่นนะครับร่มรื่นแล้วก็ต้นต้นชะโนดยังเต็มอยู่
ถ้าเราเข้าไปในบริเวณชะโนดนะอากาศมันจะเหมือนติดแอร์เย็นฉ่ำนะครับ
เข้าไปจุดกึ่งกลางของคำชะโนดถ้าเรามองขึ้นไปแทบจะไม่เห็นท้องฟ้าเลยครับ
จะมืดครึ้มเต็มไปด้วยข้างบนจะต้นชะโนดจะเต็มหมดนะครับ
แต่สภาพปัจจุบันต้นชะโนดถูกทำลายไปเยอะ และบรรยากาศไม่เหมือนเดิม
เข้าไปนี่มันจะไม่เย็นฉ่ำนะครับจะมีความร้อนไอร้อนอยู่ด้วย
เนื่องจากว่าต้นชะโนดแล้วก็บรรยากาศในนั้นสภาพแวดล้อมถูกทำลายนะครับ
ด้วยน้ำมือมนุษย์แหละส่วนใหญ่นะครับ
วิตกต่อสิ่งแวดล้อมทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
มีคำสั่งตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหาการลดลงของจำนวนต้นชะโนด
โดยหวังว่าจะสามารถเร่งฟื้นฟูสภาพได้ทันการ
จังหวัดก็ไม่นิ่งนอนใจในประเด็นนี้ครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านชยาวุฒิจันทรเนี่ยก็เห็นความสำคัญของคำชะโนดของเรา
ให้ไปศึกษาดูว่าจะทำไงถึงจะรักษาต้นชะโนดไว้ได้
จะทำไงถึงจะพูดง่ายอนุรักษ์และดูแลเขาให้เขาอยู่ยั่งยืนคู่กับอุดรคู่กับประเทศไทยก็ไปดู
ไม่เคยมีคนนับไว้ มีชาวบ้านนับไว้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้นับทางวิชาการ
ผลการสำรวจป่าชโนธอย่างเป็นทางการครั้งแรก

รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ต้น
แบ่งเป็นต้นชะโนดใหญ่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ต้น
และต้นกล้าชะโนธ หกร้อยหกสิบเก้า ต้น
รองลงมาคือต้นมะเดืออุทุมพร

ไม้เติม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ต้น
และมะเดือปล้อง หนึ่งร้อยสอง ต้น

เช่นต้นไทรยางบงตะเคียนทองพญาสัตบัน
ในอนาคตคณะทำงานยังมีแผนจะปิดคำชโนธ
เพื่อปรับปรุงพื้นที่บริการประชาชน

ให้กลับมาสวยงามดังเดิม
กำลังกำลังทำร่างคำสั่งส่งเรื่องจังหวัด
พร้อมกับร่างเสนอเพื่อประกาศปิดชั่วคราว
นะครับในการปรับปรุงพื้นที่

เราอาจจะต้องมีการปิดเพื่อให้ต้นชะโนด

เราดูแล้วนะครับเกิดความเสื่อมโทรม
ค่อนข้างมากทั้งแหล่งน้ำทั้งต้นชะโนด
หากมีคำสั่งให้ปิดคำชโนธชั่วคราว
อำเภอบ้านดุงเตรียมจัดพื้นที่ให้ประชาชน

บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอซึ่ง
เป็นสารเก่าแก่สร้างเมื่อปี สองพัน
และมีพิธีอันเชิญองค์พญานาคศรีสุโธ

สิ่งสถิตอยู่ที่ศาลหลักเมืองนี้เช่นกัน

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน